ส่วนเรื่องของ มลภาวะ สภาพอากาศตอนนี้
ลพิษบอกเลยว่ามันก็ยังเยอะอยู่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ
ที่ภาคเหนือเขาเผากันเยอะไงชาวมงชาวบ้านนะ
ทีนี้มันก็เกิดเป็นพวกฝุ่นควันมลพิษ
ผมก็มีแนะนำเหมือนกันเพราะว่าบางพื้นที่ในภาคเหนืออย่างเช่นที่จังหวัดลำปาง
เขาก็มีชุมชนปลอดการเผา นี่ดีมาก
ช่วยกันรักสิ่งแวดล้อมนะครับลองไปติดตามรายงานนี้ดูครับ จ้า
วิถีคนกับป่าที่บ้านต้นต้องจังหวัดลำปางแห่งนี้
เคยอยู่ร่วมกันแบบคนตักตวงประโยชน์จากป่า
ทั้งการเก็บของป่าอย่างหน่อไม้เห็ดผักหวานป่า
และการเผาป่าด้วยความเชื่อว่า
จะช่วยให้ของป่าแตกยอดได้ผลผลิตเยอะขึ้น
แต่วิถีชีวิตเหล่านั้นกลายเป็นอดีตไปแล้ว
เมื่อสิบปีก่อนเนี่ย ป่าชุมชนแห่งนี้แห้งแล้งมากนะครับ แห้งแล้งมาก

ก็ไปขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน
สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
แล้วได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ จากนั้นเขาก็ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครบวงจร
จนถึงปัจจุบันเราก็ได้ผืนป่าที่เสื่อมโทรม
กลับคืนมาเป็นป่าสมบูรณ์ณปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีไฟป่ามานานกว่าสิบปีแล้ว
เพราะชาวบ้านได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบคนอยู่ร่วมกับป่า
ด้วยการพึ่งพาอาศัยกัน
ทำให้ชาวบ้านหันมาอนุรักษ์ผืนป่า
ทำแนวกันไฟทำฝ่ายชะลอน้ำและปลูกป่าทดแทน
พื้นป่าบ้านต้นต้องก็กลายเป็นแหล่งสร้างรายได้
ตอบแทนให้กับชาวบ้านอย่างยั่งยืน ชาวบ้านเขาก็ดีใจด้วยกับพวกเราที่พวกเรานี่อุตส่าห์ทำงาน
ชาวบ้านเขาก็เห็นดีด้วยว่าต้นไม้ต้นผักหวานเจริญงอกงามพวกเราก็ภูมิใจจนพูดอะไรไม่ถูกว่านั่นแหละแต่แต่ขอบคุณ ชุมชนแห่งนี้ดูแลรักษาป่าโดยไม่ใช้กฎหมาย
แต่ใช้วิธีสร้างความเข้าใจร่วมกัน
เพื่อให้ป่าไม้แห่งนี้สร้างรายได้สร้างอาชีพ

คือเราได้เห็นป่าเขียว เขียวชอุ่ม
แล้วก็เจ้าบ้านก็มีรายได้จากตรงการที่ว่า
ป่าเขาฟื้นขึ้นมาตรงนี้นะเจ้า
และเหนือสิ่งอื่นใดคือความภูมิใจ
ที่ได้ส่งต่อทรัพยากรที่มีคุณค่า
ไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลาน

ที่ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานจริงเลยนะคะ
ก็ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเพื่อโลกของเรานะคะ